แล้วก็พิธีชาปนกิจศพของครูสาวชาวร้อยเอ็ด
ที่เสียชีวิตในห้องพักที่จังหวัดสระบุรี
เมื่อวานนี้ครอบครัวและแฟนหนุ่มของครูสาวเหยื่อรายนี้
ก็ได้เดินทางไปทำพิธี
แล้วก็ร่วมโปรยดอกไม้ชาปนกิจสถานที่วัดบุงค้าจังหวัดร้อยเอ็ด
ก่อนที่จะเก็บกระดูกไปลอยอังคารที่ลำน้ำชีนะคะ
ครอบครัวของครูสาวที่ถูกคนร้ายใช้มีดปัด
คอเสียชีวิตที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
พร้อมกับญาติประมาณห้าสิบคน
ก็นิมนต์พระสงฆ์ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
อัฐิที่ชาปนกิจสถาน
ที่ชาปนสถานวัดบุงค้าหมู่สามตำบลพระธาตุ

พร้อมทำพิธีถอนดวงวิญญาณของผู้ตาย

เพื่อนำใส่อัฐินะคะ
เพื่อนำอัฐิใส่หม้อดินและเท่าอังคาร

ซึ่งก็อยู่ข้างวัดบ้านบุงคานี่แหละค่ะ
ซึ่งพ่อและแม่นะคะก็ได้วางช่อดอกไม้ลงบนกองอัฐิ
เพื่อส่งดวงวิญญาณของครูสาวให้ไปสู่สุขติเป็นครั้งสุดท้าย

นำไปเก็บไว้ที่วัดบ้านบุงค้าบางส่วน
ส่วนที่เหลือก็นำไปลอยลงน้ำฉี่
จากนั้นค่ะได้นิมนต์พระสงฆ์ไปที่บ้าน
เพื่อสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์และทำบุญกรวดน้ำ

ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีในการทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพในครั้งนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะผู้ที่เป็นพ่อก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ดวงวิญญาณของลูกสาวมาเข้าฝัน
ว่ายังติดอยู่ในห้องที่เกิดเหตุยังออกมาไม่ได้ค่ะ
ก็เลยเตรียมนิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณกลับมาบ้าน
หลังจากเสร็จพิธีเก็บอัฐิ
แต่ก็เนื่องจากเกรงว่าดวงวิญญาณและเท่าอาหารอาทิ

จะเกิดการห่วงหาไม่ไปสู่สุขติ
และญาติก็เลยกลับไปที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีอีกครั้ง

แล้วก็เชิญดวงวิญญาณมารับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ญาติคนรักคนรู้จักลูกศิษย์แฟนนุ่ม
ก็ต่างร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ค่ะ